ผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นแอร์โฮสเตจครับ
ไปเที่ยวตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทา
แล้วเธอซื้อของเสร็จปุ๊บเดินกลับไปที่รถจำได้ใช่ไหมครับ
อยู่ที่ลานจอดรถใต้สะพานทางด่วน
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปบีบคอเธอ

เธอก็ร้องตะโกนดิ้นรนสุดท้ายออกมาได้แล้ว

ล่าสุดจับคนร้ายได้แล้วนะครับ

นี่เหตุการณ์เป็นคลิปภาพวงจรปิด
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ลานจอดรถตลาดตลาดนัดเรียบด่วนราม

วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วคนก็วิ่งตามวิ่งตาม
แต่ไม่ทันนะฮะเขาหนีไปได้ครับ
ผู้เสียหายชื่อว่านางสามเรืองสิริ

เธอไปเดินซื้อของแล้วจอดรถเอาไว้ที่นี่
ซึ่งลานจอดมันจะอยู่ห่างห่างจากตลาดนะฮะ
จะไม่ค่อยมีผู้คนแล้วก็อยู่ใต้สะพานทางด่วนด้วยนะฮะ
สุดท้ายเธอเนี่ยเข้ารถปุ๊บ
คนร้ายปิดประตูนั่งเบาะหลังปั๊บบีบคอ
บังคับให้ส่งทรัพย์สินของมีค่าให้
ขัดขืนแล้วก็เปิดประตู

แต่นี่ฮะเธอมีบาดแผลที่คอ

ล่าสุดเมื่อวานตำรวจสนโคครามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ชื่อว่าในเมียมนอายุยี่สิบสามปีคนนี้ครับเป็นนุ่มกัมพูชานะฮะ
ไปจับได้ที่ย่านวัชรพลนะฮะซอยร่วมมิตรพัฒนาครับพร้อมของกลาง
คนร้ายคนนี้ได้กระเป๋าสะพายของผู้เสียหายไป
แล้วก็มีเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันที่เกิดเหตุ
เขาก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงครับพร้อมกับบอกว่า
หลบหนีมาอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายด้วย

ทีมข่าวติดต่อไปยังผู้เสียหายเธอก็โทรศัพท์มาพูดคุยกัน
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะคือเธอรับรู้แล้วว่า
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
ตำรวจก็ติดต่อไปแล้วก็เดี๋ยวนัดให้เธอไปชี้ตัวผู้ต้องหาด้วย
ตอนนี้เธอบอกว่าโอ้โหรู้สึกโล่งอกโล่งใจ

ก่อนหน้านี้เจ้าของตลาดเองก็ติดต่อมาเยียวยา
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลแผลที่บริเวณหน้าอกเธอ
ที่เป็นรอยขีดขวดนะฮะแล้วก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ฟังเสียงกันหน่อยนะฮะเราคุยกันทางโทรศัพท์นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังนำตัวผู้ต้องหาไป

ว่าเขาทำคนเดียวหรือเปล่ามีผู้ร่วมขบวนกันไหม
เพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าเขาเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย
ก็ไม่รู้ว่าก่อเหตุคนเดียวหรือว่าทำกับเพื่อนนะฮะ